ส่วนเรื่องนี้เราก็ตามความคืบหน้าให้นะคะ
เมื่อวานให้ดูคลิปแล้วก็เล่าไปสั้นนะคะ
เหตุการณ์ที่จังหวัดนครปฐมที่มีคุณป้าท่านหนึ่งถูกผู้ชายคนนึงเตะก้านคอไปเต็มเลยนะคะ
คือในคลิปภาพจะเห็นผู้ชายอีกคนนึงที่เขาคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นกำนันเขาออกมายืนยันว่าเขาไม่ได้เกี่ยว
เขาไม่ได้ไปก่อเหตุแล้วเขาก็ไม่ได้เพิกเฉยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวไปดูคลิปภาพกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
นี่นะคะคือคนก็แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในตำบลดอนพุษาอำเภอดอนตุมจังหวัดนครปฐม
ในคลิปภาพก็จะเห็นผู้ชายสูงอายุนะคะขี่รถจักรยานยนต์มาที่บริเวณหน้าบ้านหลังนี้
แล้วก็เถียงกับคุณป้าคนนี้เรื่องของการปักเขตที่ดิน
แล้วก็บอกว่าอีกฝ่ายมีการปักหมุดที่ดินล้ำที่กัน
พอเถียงกันอยู่สักพักจู่มีผู้ชายอีกคนนึงเดินเข้ามา
แล้วก็ถามว่าเดือดร้อนอะไรไปล้ำที่ตรงไหน
แล้วก็เตะก้านคอคุณป้าคนนี้เลยนะคะ
เพราะดีที่ไม่ถูกจุดสำคัญไม่ถึงกับเลือดตกยางออก
จากเหตุการณ์นี้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็พยายามห้ามอะนะครับ
สุดท้ายผู้ชายคนที่เตะก้านคอคุณป้าก็เดินกลับบ้านไป
นั่นคือคู่กรณีโดยตรงเลยล่ะ
แต่คนก็ถามว่าอ้าวแล้วกำนันเนี่ยคล่อมจักรยานยนต์อยู่เนี่ย
ทำไมไม่ห้ามเลยเหรอไม่ระงับศึกเลยไม่ลงมาช่วยเหลืออะไรเลยเหรอ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยมาค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเขาจะชี้แจง
เราให้คุณคารินกระมุดโยธินนี่แหละค่ะ
ลงพื้นที่ไปนะคะไปคุยกับคุณป้าก่อนนะ
คนที่ถูกเตะก้านคอนะคะครับ
ก็ที่เกิดเหตุอย่างที่บอกอยู่ในพื้นที่หมู่๕
ที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
ผู้หญิงที่ถูกเตะก้านคอก็คือนางจรินศรีทองทีมอายุห้าสิบปีครับ
คุณป้าท่านนี้ก็บอกว่าที่เห็นในคลิปก็คือช่วงเช้าเมื่อวาน
คู่กรณีคือนายสมศักดิ์ทรัพย์อนันต์อายุหกสิบปีเป็นเพื่อนบ้านกัน
สาเหตุก็คือนายสมศักดิ์เอาเสาไม้หลักเขตที่ดิน
ปักกินพื้นที่ล้ำถนนสาธารณะไปประมาณหนึ่งเมตรครับ
ถนนนี้เป็นทางเข้าบ้านของคุณป้าก็กลัวว่าการเข้าออกบ้านมันจะลำบาก
หลังจากมีการปักเสาไม้ล้ำถนนสาธารณะป้าก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรม
ให้ประสานเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินมารังวัดที่ดิน
ปักแบบนี้มันเป็นการล้ำพื้นที่หรือเปล่า
เพราะว่าอยากจะให้นายสมศักดิ์ถอนเสาไม้ออก
ระหว่างนั้นก็มีนายประนมอินเหี่ยวกำนัน หมู่ห้าตำบลดอนพุษา
เข้าใจว่าคงได้รับการประสานจากศูนย์นำรงธรรมนี่แหละ
ว่าให้กำนันลงพื้นที่ไปดูหน่อย
ระหว่างที่คุยกันค่ะนายสมศักดิ์คู่กรณีก็เลยเดินออกมาด้วย
ตอนกำนันขี่จักรยานยนต์มาถึงเนี่ยนะ ใช่คือกำนันไปคุย
นายสมศักดิ์เดินออกมาแบบโมโหมาเลยแล้วก็เตะก้านคอป้าเลย
แต่ป้าบอกว่าป้าก็ไม่ได้บาดเจ็บรุนแรงอะไรแต่ที่ติดใจก็คือ
กำนันที่มาคุยด้วยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐได้รับการแต่งตั้ง
ให้ไปดูให้ไปคุยแต่ทำไมไม่เห็นห้ามไม่เห็นห้ามนายสมศักดิ์
ไม่เห็นต่อว่านายสมศักดิ์ที่มาเตะก้านคอป้าเลย
นิ่งเฉยอยู่บนรถจักรยานยนต์แบบนั้น

ไม่ได้ด่าเขานะไม่ได้ด่าเขา
เขามาเตะเลยโหนเสาเตะเลยก็ยังถามเขาว่ามาเตะฉันทำไมเนี่ย
กำนันน่ะเป็นคนบอกฉันเลยนะก่อนเจ้าของที่นะ
ว่าเนี่ยที่ไอ้ศักดิ์มันมันถึงเอาเสามาปัก
ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรที่ที่ตะศักดิ์ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วกำนันก็พูดว่าทำไมมึงต้องไปศูนย์ดำรงธรรมด้วย
เขาพูดแบบนี้กับ

หนูก็บอกหนูก็ไปเพราะหนูไม่รู้ที่ใคร
ที่ตรงนี้ก็กั้นที่ตรงนี้ก็กั้นแล้วหนูเดินไม่ได้อะ
ใครช่วยหนูได้อะมันมีเรื่องลูกน้องเขาเคยทะเลาะกัน

คุณแม่กำลังจะบอกว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่ช่วยหรือเปล่า
อาจจะเป็นสาเหตุนั้น

มันอาจจะคาใจเขาอยู่แต่เขาไม่พูดออกมา
มอันนี้คือคุณป้าคนเจ็บนะคะ

ทีนี้ทีมข่าวก็ไปคุยกับคู่กรณีของคุณป้า

นายสมศักดิ์ทรัพย์อนันต์อายุหกสิบปีคนนี้นะคะ

รับกับคุณคารินว่าที่ทำไปเพราะโมโห

ที่มากล่าวหาเรื่องของการปักเสาล้ำที่ดิน
ยืนยันว่าที่ปักอยู่คือที่ดินของเขาเอง

ถามเขาคือเขายืนอยู่ตรงเนี้ย ว่าอันนั้นที่กูปากหลักแล้วว่ามึงเดือดร้อนมีมึงมึงเดือดร้อนอะไรอะ ผมก็
ถามกันดีๆแล้วแต่เขาบอกเดือดร้อนไงเราก็เราก็คุยกันได้ขยับกันได้ใช่ไหม อืมไปเตะก้านคอเขา
คำนี้คำว่ามึงมึงจะมึงจะทำไมหรือไงที่มันพูดมันรับไม่ได้ไงนะ นั่นแหละโมโหปิดเลยแต่เตะมันเตะ
ไม่ถูกหรอกเราก็ตั้งสติได้ว่าโอ้เรา
ทำแรงไป ถ้าเกิดสมมติว่ากรมสำนักงานที่ดินเขามาชี้ว่ามันล้ำไปถนนสาธารณะเราพร้อมจะถอนไหม ก็ถอดถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องถอนได้แหละโถนี่ก็จะล้มอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยมันมีอะไรกับมัน
ก็ยอมความกันไปก็ไม่เป็นไรถ้าเขายอมนะ

พอเตะไปแล้วถึงตั้งสติได้ ความจริงลุงต้องตั้งสติก่อนนะ แต่เตะก้านคอไปแล้วนะแล้วเตะผู้หญิงไง

ไม่ใช่ไปทำร้ายเขาก่อนแล้วค่อยมาตั้งสติตอน
ดีเขาไม่เจ็บหนักอะดีเขาไม่เป็นอะไรไปนะ

ก็ที่คล่อมรถจักรยานยนต์อยู่ในคลิปนะคะ
คือคนวิจารณ์ว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐทำไมไม่ห้าม

ทีมข่าวก็ได้รับคำชี้แจงมาจากกำนันแบบนี้นะคะว่า

คล่อมรถจักรยานยนต์อยู่

คือผู้ชายคนนั้นเดินมาเตะป้าบเลยคือลงไปไม่ทันจริง
หลังจากนั้นก็เห็นว่ามันไม่ได้มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น
ก็เลยไม่ได้ไปต่อว่าคนที่ก่อเหตุ
แต่การที่เอาคลิปนี้ไปโพสต์
แล้วมีข้อความที่ทำให้กำนันเสื่อมเสียเรื่องนี้
กำนันบอกว่ารู้สึกว่าตัวเองเสียหายนะ

เรื่องนี้ลูกบ้านเองก็ไม่เคยไปบอกกล่าวกำนันเลย
แต่ลูกบ้านไปร้องศูนย์ดำรงธรรมเลย

ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมเหมือนกัน
ยืนยันว่าไม่ได้ไปเข้าข้างผู้ชายที่เตะก้านคอคุณป้านะ
ถึงแม้จะเป็นญาติกันก็จริงแต่เป็นญาติห่าง
ไม่ค่อยได้ไปคุยหรือว่าสูงสิงอะไรกันเลย ผมคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ เราไม่คาดคิดว่าเขาจะไปทำร้ายเพราะมันไวมากเลยเขาอยู่ๆเขาไปเขาถามเขาก็ถามว่าพูดหยาบๆนะครับเออมึงมีอะไรมึงมีอะไรเขาก็ตุ๊เลย ใช่ไหมเขาก็ปุ๊บเลย ลงไม่ทันหรอกครับใครก็
ไม่ทันลงรถลงไม่ทันครับผมไม่ได้ตั้งขาตั้งด้วย ไม่ครับไม่ได้กลับเลยไม่ได้กลับเลยไม่ได้กลับเลยยังอยู่ยังอยู่จนจบเลยครับยังอยู่จนจบ เออเราก็บอกว่าเออตรงเนี้ยเราก็ ยื่นคำเดิมว่าทำไมถึงไม่ไปกรมที่ดิน

ให้ที่ดินมาชี้ว่า ทางสาธารณะเนี่ยมันแค่ไหนคือ
ผมผมไม่ทราบหรอกครับว่าทางฐานะของคุณอยู่แค่ไหน
ใช่ไหมครับ ได้พูดไหมณตรงนั้นนะ ไม่ไม่

ใช่ไหมครับถ้าเขาทำต่อแล้วผมนั่งนั่ง
ยังนั่งอยู่ดูได้อันนั้นคือความผิดของผมผมเสื่อมเสียมากครับผมเสื่อมเสียมาก
แล้วก็ขอขอนะครับขอขอทุกช่องเลยนะครับ
ช่วยความเป็นธรรมกับผมด้วยนะครับคืออย่าฟังความข้างเดียวครับ
อืมนี่ฮะเราก็ให้ความเป็นธรรมแล้วฮะอืม
ตามที่กำนันได้พูดนะฮะว่าเออเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แบบนี้
แต่คำถามที่กำนันถามว่าอ้าวทำไมมีปัญหาแล้วไม่บอกกำนันอืม
ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมทำไม ศูนย์ดำรงธรรมเขาคงแจ้งไว้ที่กำนัน ค่ะ
กำลังก็ต้องมาดูอย่างเงี้ยใช่ไหมอืมอันนี้เราก็ไม่รู้นะ
มันก็ปัญหาโลกแตกนะคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชมนะว่าทำไมเวลามีปัญหา
ประชาชนต้องไปร้องสื่อต้องไปร้องโซเชียล ไม่ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ
ไม่ไปบอกผู้ใหญ่ไม่ไปบอกกำนันไม่ไปบอกใครต้องไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
เราก็ไม่รู้นะว่าทำไมนะเออคิดคิดไม่ออกเหมือนกัน
กำนันก็ต้องไปถามคนในพื้นที่แหละ ใช่ ใช่ไหม
เราก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เราก็ไม่รู้ อืม ต้องถามคนในพื้นที่แหละ เออ
ส่วนข้อพิพาทเรื่องที่ดินเนี่ยค่ะนายธีรศักดิ์คงสิริปลัดอาวุโส
ที่ได้รับมอบหมายจากในอำเภอดอนตูมให้ดูแลติดตามเรื่องนี้นะคะ
ก็บอกว่าหลังจากนี้จะประสานกับทางศูนย์นำรงธรรม
เพื่อให้สำนักงานที่ดินไปทำการรังวัดที่ดินให้มันชัดเลยว่าตรงไหนลุกล้ำถนนสาธารณะ
มันล้ำไม่ล้ำยังไงครับเดี๋ยวจะไปดูให้นะคะ
แต่เรื่องของคดีความในส่วนของการทำร้ายร่างกายก็เป็นเรื่องของทางตำรวจ

ก็ถ้ามันไกลเกลี่ยกันได้ยอมความกันได้มันก็จบ

แล้วมันเกิดขึ้นแล้วไงแล้วเจ็บจริงไง